ของบุภเพสันนิวาสแล้วแล้วก็รอฟังข่าวนี้ให้ดีกันเลยนะคะ
แต่มาคราวนี้ได้หายคิดถึงกันชื่นใจแน่นอนค่ะ
กับการเวอร์ชั่นภาพยนตร์ของบุภเพสันนิวาสคราวนี้แถลงข่าวกันไปเรียบร้อยแล้ว
โป๊เบลล่าเนี่ยควงคู่กันมาพร้อมทัพนักแสดงอีกหลายท่านเลยค่ะ
เรื่องนี้น่าดูมากจริงสำหรับเวอร์ชันนี้นะคะ
ก็จะเป็นการเล่าเรื่องความรักของพระนางในยุคกรุงรัตนโกศิลป์
ถ้าย้อนไปในสไตล์ละครเรื่องบุภเพนี่นะ
ก็จะมีพี่หมื่นกับแม่หญิงการะเกดเขาเป็นคู่กันทุกชาติไป
หลังจากยุคนั้นในละครเป็นอายุทยา
ในภาพยนตร์มาเป็นรัตนโกศิลป์คุณผู้ชม
จะมาเป็นยังไงนะคะก็ต้องรอดูแล้วกัน
ละหมานอลละเวงแน่นอนฮะ
กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
และในงานนี้นะคะก็เจอเบลล่ามากับลูกชุดไทยที่หลายคนคุ้นเคยแหละ
สวยด้วยแล้วตอนนี้เขาก็โสดด้วย
ล่าบอกเรื่องความรักตอนนี้พี่เงียบจริงค่ะทำแต่งาน
ดูแลครอบครัวดีกว่าส่วนเรื่องอนาคตค่อยว่ากันค่ะ
ก็เลยถามนิดนึงแล้วกันอันนี้ทางผู้สื่อข่าว

หลายคนก็เป็นห่วงความรู้สึกเบลล่าเหมือนกัน

บอกว่าตัวเองนี่นะคะอยู่ในฐานะที่เป็นเพื่อนแล้วก็เป็นน้อง
พร้อมกับยินดีกับทุกเรื่องราวของพี่เวีย

เพราะว่าเธอเองนั้นมีแต่ความปรารถนาดีให้กัน

ก็ยังคงสถานะของความปรารถนาดีต่อกันก็เป็น
พี่น้องที่แบบมีมิตรภาพที่ดีให้กันเท่านั้น
ยินดีกับทุกเรื่องที่พี่เขามีความสุข
ก็คืออย่างที่เคยบอกไปตั้งแต่แรก

ก็เบลก็มีแต่ความปรารถนาดีเสมอ

มันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่แบบชัดเจนหรืออะไรอย่างนี้
ก็คิดว่าก็รอให้พี่เขาตอบดีกว่า

ค่ะก็อยากจะแบบ

แต่ความหวังดีแล้วก็ความห่วงใยยังมีให้กันอยู่นะคะ

นะคะถือว่าตอบดีสอบผ่านเลยจ้ะนะจ๊ะ
มาคุยกันที่พี่โป๊ปกันบ้างดีกว่านะคะ

นี่แหละค่ะมารายงานตัวแล้วนะคะ

คนยังเหนียวแน่นเสียงกรี๊ดยังดังเหมือนเดิมเลย
ไม่ได้เจอพี่โป๊ปนานอยากรู้อะค่ะว่า

ปีที่หายไปซุ่มดูใจกับใครหรือเปล่า

เพราะทุกคนก็อยู่กับบ้านอยู่โควิดกัน
ไม่รู้จะเจอใครเหมือนกัน เปิดรับสมัครไหมคะ
เราพร้อม เราไม่ใช่ ทำไมอะ

อะไรแบบนี้เราก็ไอ้เรื่องนี้มันต้องเจอ

มันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ

เราก็ต้องมีคนที่เรารู้สึกว่าเออคนนี้น่ารักใช่ไหม

แต่มีคนที่ชอบแต่ว่ายังไม่มีแฟน
ใช่ค่ะปล่อยใจว่างชิวไปก่อนนะคะ